คุณผู้ชมค่ะจากข่าวดราม่งดราม่า
มาถึงเรื่องข่าวการสูญเสียของวงการตลกกันอีกครั้ง
คุณผู้ชมค่ะกับการจากไปของพี่โทนชวนชื่นค่ะ
โทนจากไปเสียชีวิตอย่างสงบในวัยห้าสิบสองปีนะคะ
เฟซบุ๊คอาสาสมัครมูลนิธิป่อเต็กตึงจังหวัดลบบุรีค่ะ
จุดจอดตลาดเสาทงนะคะได้แจ้งข่าวเศร้าว่า
โทนชวนชื่นนักแสดงตลกชื่อดังวัยห้าสิบสองปี

หลังจากที่ได้เข้ารับการรักษาตัว
ด้วยอาการป่วยหลายโรครุมร้าวมานานกว่าสามเดือนนะคะ
บอกว่าหลับให้สบายนะครับพี่
ความดีที่พี่ทำมาขอส่งผลให้พี่นั้นมีแต่ความสุข

จากทีมอาสามูลนิธิป่อเต็กตึงลบบุรี

ค่ะคือตัวพี่โทนเองค่ะคุณผู้ชม
จากจะเป็นนักแสดงตลกที่สร้างสีสันให้กับวงการแล้วนะคะ
ก็ยังเป็นอาสาสมัครมูลนิธิป่อเต็กตึง
ทำงานช่วยเหลือสังคมมาโดยตลอดค่ะ
ก็มีรหัสคือศิลปินเจ็ดหกนะฮะ
ขณะเดียวกันที่เพื่อนพี่น้องในวงการตลกค่ะ

พากันโพสต์ภาพแล้วก็ข้อความสุดอาลัย

แฮกชวนชื่นพี่ต่องชวนชื่นนะฮะ
ข้อความสุดอะไรจากเพื่อนบอกกันไว้แบบนี้
คุณผู้ชมอยากจะให้พี่โทน

จะได้ไปเจอนาคอมจะได้ไปเจอพ่อดมข้างบน

เย็นวันนี้ค่ะทางครอบครัวก็จะมีการทำพิธีรดน้ำศพ

ที่วัดไซอำเภอบางกรวยจังหวัดนนทบุรี
บันเทิงไทยรัฐขอแสดงความเสียใจกับครอบครัวด้วยค่ะ
พี่โทนะคะตอนที่อยู่ก็นอกจากสร้างความสุข

ช่วยเหลือคนมากมายด้วยนะคะ
ปีนี้ดุเหมือนกันนะคนบันเทิง เสียชีวิตหลายคนเหมือนกัน ใช่ค่ะ ค่ะ